พาไปดูภาพบรรยากาศจากเมื่อวานเลยนะคะ

ว่าอายุทยาแทบแตกอีกแล้วพี่แจ๊คใช่นะคะคุณผู้ชมเพราะว่ามี
กองทัพนักแสดงเนี่ยแหละค่ะไปงานอีเวนต์นะคะแล้วก็นำทีมไปโดยพี่บุ๋มปนัดดานี่อาจจะไม่เกี่ยว

คุณก๊อตจิรายุนะคะมีพระปีด้วย
เก่งทัชยะนะคะก็มาร่วมงานสร้างความสุขกันบนเวทีกันแบบคับข้างเลยล่ะค่ะ
ซึ่งเราก็ไปถามคุณก๊อตจิรายุเนี่ยแหละค่ะเกี่ยวกับคลิปหวาน
ซึ่งเรานำเสนอไปแล้วล่ะกับแฟนเขาคุณโบ
ใช่หลายคนก็เมาส์มอยบอกโอ๊ยมันหวานเกินไปหรือเปล่า
มันไม่เหมาะสมไหมเออแล้วทำไมแบบทำอย่างนี้
มันแบบบาดแบงนะคะพี่บุ๋มของเรานะคะ
บาดแบงแทงใจมาก
ซึ่งคุณก๊อตเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติ

ดิฉันก็จะสมัครเลยนะคะแล้วคุณก๊อตนี่คือเขา
นอกจากซิกแพคแล้วสายตาเขาอะเธอ ย้อยเยิ้มมาก สายตาเขาดีเนาะ

ผมกับพี่กับน้องหรือกับแม่กับพ่อเนี่ย
เราก็แสดงความรักกันอยู่แล้วเป็นปกติเลย
คำว่าไม่เหมาะสมกับเหมาะสม

มันอยู่ที่การตีความของแต่ละคนอะไรอย่างนี้
แต่ผมว่าจริงแล้วผมไม่ได้คิดเยอะ
เขาห่วงเราหรือเปล่าแบบตอนนี้ฮอตอย่างงี้เขาก็เลยต้องสวีทแสดงความเป็นเจ้าของ อ๋อคือไอ้คลิปพวกนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่นานมาแล้วไม่รู้ว่าหึงหรือเปล่า แต่แต่แต่โบไม่ไม่

จะเป็นก็อตเซเว่นมีละครครบเจ็ดวันเลยนะคะก็

เดียวดูต่อไปเลยมีคมแฝกอีกคุณผู้ชมค่ะ